คุณผู้ชมสำหรับเบรกนี้นะคะเป็นเรื่องปัญหาสังคมที่เราตามต่อกันให้นะคะ
กรณีที่น้องอายุสิบสี่โดนผู้ชายห้าคนข่มขืนกระทำย่ำยีน้อง
คือเกือบปีอะค่ะ สองจุดสองพื้นที่หลักๆ ครับ
พื้นที่แรกก็คือแคมป์คนงานที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ส่วนพื้นที่ที่สองเนี่ยคือที่ที่เกิดในท้องที่สนประเวศกรุงเทพมหานครนะคะ
เมื่อวานนี้ทนายรณรงค์แล้วก็คุณพ่อของน้อง
รวมถึงน้องเองที่ตกเป็นเหยื่ออายุสิบสี่ปีนะคะ
แล้วมีผู้หญิงหนึ่งคนชื่อว่านางสาวปุ้ยเนี่ยเมื่อวานไปด้วย
ไปที่โรงพักประเวทนะคะ
ทนายรณรงค์พาทั้งคุณพ่อพาทั้งน้องที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย
ไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติม
ทีนี้คุณพ่อของน้องก็คือนายหนุ่ยบอกว่า
ลูกสาวหนีออกจากบ้านไปยังอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคิริคัน
เมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ก่อนที่จะมาทราบภายหลังว่าลูกสาวไปอยู่กับนางสาวใหม่ที่จังหวัดสงขลา
และต่อมานางสาวปุ้ยติดต่อมาที่พ่อบอกว่า

ตอนนั้นตกใจมากค่ะ
ทีนี้ส่วนตัวลูกสาวน้องเองอายุสิบสี่ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยเล่าบอกว่า
ตลอดสามเดือนที่ผ่านมาถูกคนในแคมป์คนงานก่อสร้าง

ที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา สี่ ราย ประกอบด้วยใครบ้าง
นายน่ำนายน่ำเนี่ยเป็นพ่อบุญธรรม
นายเบ้นสามนายสมรและสี่นายเหน่ง
ทั้งหมดเป็นเครือญาติกัน
น้องเล่าให้ฟังบอกว่าสี่คนสลับกันนะคะ
สลับกันข่มขืนกระทำชำราวน้อง
ทำแบบนี้ค่ะเกือบทุกวัน
จุดที่ทั้งสี่คนพาไปข่มขืนก็มีทั้งในรถ

น้องตัดสินใจเลยค่ะบอกว่าไม่ไหวแล้ว

มาเจอนายตั้มเป็นคนรับเหมาก่อสร้าง
ที่อยู่ในแคมป์ที่สนประเวทที่ประเวทเนี่ยนะคะ
สรุปแล้วงานนี้น้องโดนผู้ชายห้าคนนะคะห้าทรชนข่มขืนน้อง
คุณพ่อก็คือนายหนุ่ยบอกว่า
เบื้องต้นมีการไปแจ้งความแล้วแล้วก็พาลูกสาวไปตรวจร่างกาย

ตัวเขาเองอยากจะเห็นหน้านายตั้มมากเลย
นายตั้มเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงที่ไปข่มขืนลูกสาวเขา
ก็เลยตัดสินใจค่ะเดินทางไปหานายตั้มที่แคมป์คนงาน
ต้องการที่จะไปพูดคุยต้องการที่จะไปเคลียร์ปัญหา
คือคุณพ่อบอกว่าจริงแล้วไม่อยากให้เรื่องถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลกัน
ตอนนั้นเนี่ยคุณพ่ออันนี้ให้ข้อมูลกับเรานะคะตอนนั้นเนี่ยแกล้งลองใจ
เรียกเงินนายตั้มไปจำนวนเงินห้าหมื่นบาท เรียกเงินนายตั้มไปห้าหมื่นบาท โทรไปหา
แต่ตั้มเนี่ยมีการต่อรองบอกว่าสองหมื่นแล้วกัน
และสุดท้ายก็เลยมีการตอบตกลงกัน
แต่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมไม่สามารถติดต่อนายตั้มคนนี้ได้แล้วนะคะ
สิ่งหนึ่งที่คุณพ่อติดใจอย่างมากที่สุดเขาพูดกับพ่อเลย
ว่าเขาเรียนจบปริญญาตรี จบทางด้านกฎหมาย
เขามีเพื่อนเป็นทนายเยอะ ต่อให้พ่อเอาตำรวจมาเขาก็ไม่กลัว
คนที่เขาตกทุกข์ได้ยากอย่างเช่นน้อง
คุณก็รักเหมือนน้องต้องดูแลเขา
ที่คุณพ่อให้สัมภาษณ์เนี่ยคุณพ่อกำลังพูดถึงตัวนายตั้มนะ
นายตั้มก่อนหน้านี้พอรู้ว่าพ่อเนี่ยรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ย
ข่มขืนกระทำชำราวลูกสาวของพ่ออายุสิบสี่ปี
นายตั้มก็เอาเลยค่ะอ้างตัวสารพัดบอกว่ารู้กฎหมาย
มีเพื่อนเป็นนักกฎหมายตัวเองเป็นนักกฎหมาย
คือพยายามที่จะไม่ให้คุณพ่อไปแจ้งความนะคะ
ส่วนตำรวจค่ะเมื่อวานนี้มีการนำตัวคุณพ่อก็คือ
นายหนุ่ยนางสาวปุ้ยนางสาวปุ้ยเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้อง
ของน้องอายุสิบสี่ปีที่ตกเป็นเหยื่อนะ
ไปชี้จุดเกิดเหตุแบบนี้คุณผู้ชม
แคมป์คนงานภายในซอยเฉลิมพระเกียรติ
ซึ่งเป็นจุดแคมป์ก่อสร้างส่วนอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่พาไปชี้
ก็คือในห้องของโรงแรมแห่งหนึ่งก็ใกล้กับจุดนี้แหละค่ะ
นางสาวปุ้ยซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่สาวของน้องอายุสิบสี่ปีที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะ
บอกว่าตามน้องมาทำงานที่แคมป์คนงานแล้วก็บอกว่าวันเกิดเหตุ
น้องไปกับนายตั้มซึ่งนายตั้มเนี่ยเป็นผู้รับเหมาออกจากห้องกันไปสักประมาณห้าโมงเย็น
หลังจากนั้นน้องกลับมาน้องก็บอกว่าถูกนายตั้มข่มขืน
พอตัวเองกลับไปถามนายตั้มนายตั้มก็ยอมรับนะว่าข่มขืนน้องจริง
แล้วก็บอกกลับมาบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินให้ค่ะ
ก็นั่งรอน้องอยู่ในห้อง แล้วน้องเขาก็ออกไปด้วยกัน
ห้าโมงเย็นไปกี่ครั้งไปครั้งเดียวค่ะ
กับน้องหรือเปล่าก็เหมือนกับเกิดเรื่องเสร็จแล้วหนูก็
เป็นจุดความคืบหน้าที่จุดที่สองก็คือในท้องที่ของสนประเวทกรุงเทพ
คุณพ่อบอกว่ายังไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ล่าสุดทนายรณรงค์บอกว่าทางกองปราบจะเป็นผู้ดำเนินคดี
กับบุคคลทั้งสี่คนที่ไปข่มขืนกระทำชำราวน้องด้วยตัวเองค่ะ
ส่วนคดีที่สนประเวทต้องให้ทางพื้นที่เป็นคนจัดการ
เมื่อวานนี้คุณพ่อบอกว่านายตั้มติดต่อมาบอกว่า
เดี๋ยวจะนำเงินสองหมื่นบาทมาให้มาชดใช้ให้
แต่หลังจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้นะคะ
ตำรวจสนประเวทตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน
เพื่อออกหมายจับนายตั้มในข้อหากระทำชำราวเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
พรากเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดาเพื่อการอนาจารค่ะ